หลังจากที่มีคนไปพบศพคนงานของร้านวัสดุก่อสร้างถูกฆ่าโบกปูนเอาไว้ที่หลังร้านนะฮะ
เจ้าของร้านออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าทีมข่าวของเรานั้นลงพื้นที่พบว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นผู้ตายไปนั่งดื่มเหล้ากับคนในร้านแล้วก็มีปากเสียงกัน
หลังเกิดเหตุคนในร้านนั้นก็หายตัวไปครับ
จากเหตุการณ์ที่ไปพบศพนายอัญชาหนูปฐุมหรือว่าขิกอายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นชาวอำเภอปากพยูนที่พัทลุง
ซึ่งเป็นคนงานร้านวัสดุก่อสร้างถูกฆ่าฝังแล้วก็โบกปูนอยู่ที่หลังร้านอาหารแห่งหนึ่งริมถนนเทพรัตน์ย่านบางเขน
ก็ไปพบศพวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวของเราพยายามไปคุยกันกับลูกน้องคนหนึ่งของร้านจนได้บ่อแสว่า
คืนวันเกิดเหตุนั้นเนี่ยผู้ตายเนี่ยนั่งดื่มสุรากันกับคนในร้านคนหนึ่งแล้วก็มีอีกหลายคนเนี่ยนั่งล้อมวงกัน
แล้วก็มีปัญหาอะไรกันบางอย่างซึ่งตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้เรื่องของรายละเอียดมากเท่าไหร่นัก
เพราะเพิ่งจะมาทำงานที่ร้านแห่งนี้จนมาทราบภายหลังว่าเจ้าของเนี่ยสั่งปิดร้านเป็นการชั่วคราว
ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ติดกันกับที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยไปเข้าฝันแม่นะบอกว่าตัวเองถูกฆ่าแล้วก็โบกปูนอยู่ที่หลังร้านอาหารที่เกิดเหตุ
แล้วขอให้แม่เนี่ยช่วยหน่อยช่วยพาออกจากที่นี่หน่อย แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าผู้ตายเนี่ยหายไปไหนแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
หลังจากนั้นแม่ของผู้ตายก็ขอความช่วยเหลือให้ช่วยตามหาลูกหน่อยตามที่ลูกเนี่ยมาเข้าฝันแล้วก็ไปเจอร่างจริงๆคุณผู้ชมอยู่ที่บริเวณดังกล่าวที่มาเข้าฝันนี่แหละนะครับ
แล้วก็น่าจะเชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้น่าจะมีผู้ร่วมกันก่อเหตุมากกว่าสองคนคือน่าจะสามคนสี่คนขึ้นไป
เพราะลักษณะของการก่อเหตุวันนั้นเนี่ยนะฮะไม่น่าจะทำได้คนเดียวเพราะว่าเนี่ยโอ้โหต้องโบกปูนต้องอะไรอย่างเงี้ย
เอาศพยัดเข้าไปในถังขนถังมาตรงนี้โบกปูนขุดหลุมแล้วฝัง คนเดียวน่าจะทำได้ยากนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุคนในร้านก่อสร้างเองเขาบอกว่าน่าจะรู้เห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คนเดียว
ขณะที่นายวุฒิซึ่งเป็นเจ้าของร้านยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยนะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้อยู่ในร้าน อันนี้หมายถึงร้านอาหารนี้นะครับ ร้านอาหารนี้นะฮะ
หลังก่อเหตุไม่มีใครให้ข้อมูลตัวเองมากมายเท่าไหร่นัก ตอนนั้นเนี่ยสงสัยว่า คนที่ตายไปแล้วเนี่ย
ไปหาแฟนหรือเปล่า แล้วก็ออกไปตามหาที่โรงพยาบาลหรือสถานีตำรวจเพราะว่าเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นมานะฮะ
ตำรวจกองปราบก็เร่งสืบสวนคลี่คลายในเรื่องนี้นะครับคาดว่า
นายประยูนแก้วพยศหรือว่าจุ๊บเนี่ยอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นผู้ดูแลร้านพหลค้าวัสดุก่อสร้าง
และเป็นญาติของในขิกเนี่ยน่าจะรู้เห็น เออต้องแยกกัน อันนี้คือนายประยูนเนี่ยเป็นคนดูแลร้านวัสดุก่อสร้าง แต่ว่า เป็นคนพาในขิกมาทำงานที่นี่ด้วย ค่ะ
สักครู่นั้นเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ไปพบศพ ซึ่งเจ้าของร้าน ศพเนี่ยอยู่ใกล้ร้านอาหาร

แต่ก็เลยพ่วงไปถึงนายประยูน
ซึ่งเป็นคนดูแลร้านนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า

แล้วก็มีพนักงานอีกหนึ่งคนที่อยู่ในร้านร่วมอยู่ด้วย

พนักงานอันนี้อ้างว่าวันที่หกมีนาคม
ถูกนายประยูนใช้ให้ไปช่วยยกถังอันนี้ไปฝัง
โดยที่ไม่รู้เลยว่าข้างในนั้นมีศพอยู่
แล้วจากการสอบประคำพยานไปแล้วมูลเหตุจูงใจ
แล้วก็น่าจะก่อเหตุน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาว
เพราะพบว่าเสมียนสาวที่เคยทำงานให้กับร้านเนี่ย
มีความสัมพันธ์กันกับนายประยูนแล้วก็ลาออกไป
แต่กลับไปมีความสัมพันธ์กับผู้ตาย
ก็ทำให้นายประยูนที่เอาในขิกเนี่ยมาทำงานแล้วก็รู้จักกันเนี่ย
โกรธแค้นก็เลยฆ่าซะเลย
ซึ่งน้องสาวของผู้ตายของนายขิกเนี่ยนะคะที่ไปแจ้งความคนหายเนี่ย
ก็เชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะคือนายประยูนนั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะนางสาวออนอุมาหนูปฐุม
น้องสาวของนายขิกก็เดินทางมาจากสงขลาเลยนะ

แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับเราทางน้ำตาเลยค่ะ
โดยเธอบอกว่าเธอเป็นคนมาร้องตำรวจกองปราบเอง
เพราะเชื่อว่าพี่ชายต้องเป็นอันตรายแน่
แล้วพอมารู้ความจริงว่าพี่ชายเนี่ย
ตายอย่างทรมานด้วยวิธีเฮี่ยมโหดแบบนี้
ฝีมือคนบ้านเดียวกันรับไม่ได้เลย
มันต้องมีเหตุร้ายแน่นอนเพราะว่าหนูหนูมั่นใจว่าพี่หนูอะ เพิ่งมาอยู่ แล้วคนที่พาพี่หนูมา วันวันที่พี่หนูหายไปวันสองวันเนี่ยคือพ่อหนูพยายามโทรให้เขาคือตามหาแต่เขาก็จะบอกว่าเขาจะติดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดงานไม่ว่างอะไรอย่างนี้
เธอก็เชื่อนะบอกว่าคนที่ฆ่าพี่ชายก็น่าจะเป็นนายประยูนนี่แหละ
เพราะว่าพี่ชายเคยเล่าให้ฟังด้วย
ว่าชอบผู้หญิงในกรุงเทพคนนึง
ซึ่งเคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ในเฟซบุ๊กของในขีกอยู่แล้ว

เคยเห็นภาพผู้หญิงในเฟซบุ๊คของพี่ชาย

ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเดียวกันกับที่นายประยูนเขาชอบมาก่อน
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายประยูนหึงหวง
เพราะว่าก็ไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันนะฮะ